เอามาดูต่อกันที่คนนี้กันบ้างดีกว่า
ความช้ำไม่มีเกิดขึ้นแน่นะคะ

เรื่องความห่างของอายุหรืออะไรอย่างนี้
หลายคนชอบแซวกันไม่มีผลนะจ๊ะ
เพราะว่าคู่นี้เขาน่ารักกันมากเลย
แล้วบอกเลยว่าคิดไปไกลถึงอนาคตแล้วด้วยนะคะ

แต่อย่าไปคิดไปว่าเขาจะเลิกกันหรืออะไรนะคะ
บอกเลยว่าเตรียมจะคุกเข่าขอแต่งงาน

ซึ่งฝ่ายชายก็บอกว่าอยากจะวิวาใจจะขาดแล้ว
แต่ติดอยู่ที่ฐานะเนี่ยมันยังไม่มั่นคงพอ
รอปั๊มเงินให้มากกว่านี้ก่อนนะครับจิ๊บ
ไปฟังบอสพุทธิพงศ์กันหน่อยค่ะ
เรื่องแต่งงานนี้คือ

มันก็ต้องรออะไรหลายอย่าง
โดยเฉพาะผมนี่แหละ
ที่อาจจะยังไม่แบบไม่มั่นคงมากอะไรอย่างนี้ครับ
ผมก็อยากจะสร้างเนื้อสร้างตัวให้มันแบบมั่นคงก่อน
เราจะแต่งตอนนี้เราเอาตังค์ไหนไปขอเขาล่ะทำงานก่อนสิ
เรื่องความมั่นคงก็มันก็เป็นเรื่องความสำคัญอย่างหนึ่งเหมือนกันแหละเนาะ
ที่จะลงหลักปรักฐานกับใครสักคนหนึ่งเราก็อยากจะมั่นคงพอสมควรก่อน

ดีเนาะแบบวางอนาคตไม่เอาแค่ว่าแบบแต่งปุบปับ

อายุห่างกันไม่เท่าไหร่แปดปีค่ะโอ้โหอิจฉาจิ๊บจังเลยค่ะ